เป็นยังไงกันบ้างสี่โมงเย็นมีใครน้ำตารินผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีกัน บ้างคะ เออ
คือหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าไปส่องหาเลขเด็ดเลขโดนตามบรรดาดาราที่เขาเคยถูกรางวัลมาแล้วหลายต่อหลายงวด
ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขจากละครกงกรรมแม่ย้อยของเรานะคะหลายคนก็ไปเสาะแสวงหาเลขมา
หรือจะเป็นเลขจากพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยอันนี้ก็เจ้าประจำมาแทบทุกงวด
เลขจากอาตุ๋ยที่แฟนแห่ตามอายุและเลขทะเบียนรถของคุณพ่อ
คุณพ่อตุ๋ยเนี่ยเพิ่งจะเสียชีวิตไปหลายคนก็ตามเลขกันไปนะคะ
หรือจะสลากินแบ่งเป็นสิบสิบใบของพี่สุนารีโอ้โหผลปรากฏว่ากินเรียบค่ะ
แต่เป็นเหล่าแฟนคลับนะคะที่ถูกกินเรียบ
คอหวยก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะงวดหน้ายังมี
แต่ขอให้เล่นกันแบบหอมปากหอมคอไม่เดือดร้อนตัวเอง
และติดตามข่าวตัวเลขแบบมีวิจารณญาณกันด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าซื้อเท่าที่กำลังตัวเองมี
มีอยู่หนึ่งรายยังไงที่ถูกเลขท้ายสองตัว

ถูกเลขท้ายสองตัวสองห้าเธอบอกว่า

นะจ๊ะเดี๋ยวงวดหน้านะต้องตามบ้านนี้กันบ้างแล้วนะ